เอาไปดูนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้จนถึงตอนณขณะนี้
มีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายแล้วก็บาดเจ็บอีกสามสิบสามรายนะครับ
แล้วก็มีผู้ได้รับผลกระทบเป็นจำนวนมาก
มาตรการการเยียวยาเขาเตรียมความพร้อมแล้วนะครับ

ทำให้เจ้าหน้าที่ดับเพลิงนั้นเสียชีวิตหนึ่งรายนะครับ
ท่านเป็นอาสาสมัครหน่วยสมเด็จเจ้าพระยารหัสทน ยี่สิบแปด เจ็ดสิบแปด นะครับ
ซึ่งถูกไฟคลอกขณะปฏิบัติหน้าที่
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ดับเพลิงอีกสาม สามรายนะครับอาการสาหัส
ส่วนชาวบ้านที่ได้รับบาดเจ็บมีจำนวนสามสิบรายนะครับ
เป็นเด็กตั้งแต่อายุหกสิบเก้าวันขึ้นไปจนถึงผู้สูงอายุ
โดยถูกเศษอิดเศษฝ้าเพดานในบ้านเนี่ยตกใส่นะครับแล้วก็ถูกกระจกบาดด้วย
ส่วนความเสียหายของประชาชนคาดว่าหลังจากไฟสงบนะครับ
โดยงานที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐและส่วนท้องถิ่นเนี่ย
เขาจะจัดตั้งศูนย์อำนวยการเพื่อบริการประชาชนที่ได้รับผลกระทบ
ให้มาลงชื่อเตรียมสำรวจเยียวยาความเสียหายในเวลาต่อมานะฮะ
ซึ่งเบื้องต้นสามารถไปแจ้งลงบันทึกประจำวันได้ที่สพบางแก้ว
ขณะที่คณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย
หรือว่าคอปภเขาตั้งศูนย์ประสานงานช่วยเหลือด้านประกันภัย
ณศูนย์อพยพผู้ประสบภัยเพลิงไหม้ที่อบตบางพลีใหญ่
โรงเรียนวัดบางพลีใหญ่กลางโรงเรียนเตรียมปริญญานุสรณ์
วัดบางพลีใหญ่ในและวัดบางฉลงนะครับ
เพื่อดูแลผู้ที่ทำประกันไว้ทุกรูปแบบ
ให้ได้รับสินใหม่ทดแทนตามสัญญาโดยเร็วที่สุด
ส่วนกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะครับ
ศูนย์อำนวยการให้ความช่วยเหลือลูกจ้าง
ในระบบประกันตนที่ไม่สามารถทำงานได้ขาดรายได้

โดยติดต่อได้ที่อบตบางพลีใหญ่และโรงเรียนเตรียมปริญญานุสรณ์ครับ
ค่ะคุณผู้ชมเกาะติดหน้าจอไทยรัฐทีวีไว้นะคะ
สำหรับภารกิจของเจ้าหน้าที่ด่านหน้าในการดับเพลิงโรงงานมิงตี้
สมุทรปราการนะถ้าเกิดมีความคืบหน้าอะไร
เดี๋ยวเราตัดภาพสลัดกลับไปที่นั่นนะคะ